เมื่อวานนี้วันวาเลนไทยแต่มีแขกผู้ไม่ได้รับเชิญมาเยือน
กันถึงสามแขกซ้อนกันเลยทีเดียวนะ
จังหวัดเลยไปที่ตาแพรยายค้อนในอำเภอทุ่งสง
จังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อนค่ะนั่งกิน
ข้าวกันอยู่ดีเลยในวันวาเลนไทยโอ้ยตาย
ข้าวอร่อยไหมสักพักเอาแขกมาไปดูกันหน่อยว่าแขกตัวนี้คืออะไรค่ะ
อะไรฮะ คุณดูคุณดูท่าทางของคนที่จะเข้ามารับแขกกลับบ้านแล้วคุณคิดว่ามันเป็นตัวอะไร
งูซะมั้งหรือยังไง งู แล้วไม่ใช่งูธรรมดางูจงอางอะคุณ
จงอางช่วงนี้มาบ่อยนะไม่มีใครเรียกเลย
ถึงจะจับจงอางความยาวกว่าสองเมตรตัวนี้ออกมาได้
มันไปซุกอยู่บนที่นอนด้วยปะโถ

คือมันไม่ใช่ไม่ใช่เวลาเนอะไม่ใช่เวลาสถานที่
เดี๋ยวเขาจะมาให้หวยคุณตาคุณยายหรือเปล่า
คุณเนี่ยนะคุณตาเนี่ยนะคะคือคุณตาแพ้เกลี้ยงมณีอายุแปดสิบห้าปีค่ะ
คุณตาพูดติดตลกบอกว่าแม่คงจะเลื้อยมาแอบดูตายายในคืนวันวาเลนไทน์ละสิ

ก็มันไปแอบอยู่บนเตียงอะ เอออยู่บน เอาบนเตียงเหรอ

ก็เขาบอกว่าเออก็คลายเครียดแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับกู้ภัย
ขณะที่กำลังตุ้มต่อมจับงูจงอางได้ดี
ส่วนบ้านตายายเนี่ยเลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่หกนะคะ

ไม่ผิดเพราะว่าเขาอยากเขาอยากได้เรื่องหวยใช่ไหมนะฮะ
ทีนี้ไปต่อที่ปฐุมธานีนะฮะ
คือสี่ทุ่มของเมื่อคืนเนี่ยทางด้านของกู้ภัยเขาถูกเรียกไปช่วยหน่อย
จับงูมันเข้าไปในรถนะฮะอยู่ในซอยเทพกุญชรยี่สิบสี่อำเภอครองหลวง
พอกู้ภัยไปถึงก็ต้องค้นหาอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
ทางด้านของนางสาวสรินทิราเจ้าของรถก็ยืนยืนยันว่า
ก็มีงูจริงเขาเห็นอยู่สามสี่วันก่อน
สามสิบวันแล้วนี่นี่ มาแล้วจ้าคือต้องจุดทูปเรียกเหรอ?
สุดท้ายอย่างที่มิ้นบอกพูดถูกเขาเอาทูบไปจุดไหว้แม่ย่านางของรถ
เพื่อขอให้เจองูแล้วเจอจริงนะครับ
แล้วคือที่สำคัญคือไม่ใช่แค่บอกแค่แม่นาง
แต่ว่าบอกว่าให้โชคหนูด้วยนะ

เราอธิษฐานว่ายังไง
ก็ขอให้ ออกมาอย่างปลอดภัยอะค่ะไม่อยากให้งูเจ็บอะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภ
ขอให้มีโชคมีลาภด้วย เข้าเข้าตัวนี้เข้าไปนานยังครับเนี่ย ค่ะ เข้ามาคือหนู
วันอังคารนะคะ ก็วันอังคารก็น่าจะยังอยู่ในรถแล้ว แล้วก็ส่วนวันพุธตอนเช้าหนูมาเจอเจอตอนไปถึงที่ทำงานแล้วอะค่ะ ก็เห็นคราบตอนแรกก็นึกว่าแฟนแกล้ง อืม อืม

ใช่ ซึ่งเนี่ยคุณผู้ชมมีคราบงูด้วย
ใช่มีคราบงูเขาบอกว่ามันเป็นคราบขนาดที่เหมือนเขาไปลอกคราบในรถนะครับ
แต่ก็แปลกที่หาตัวไม่เจอมีแค่คราบของงูที่ลอกคราบอยู่นะฮะ

ซุกอยู่ในตัวถังด้านหน้าของ

ทำให้เจ้าของรถก็โล่งอกโล่งใจนะครับ
ซึ่งเอาแน่นอนคุณผู้ชมอยากรู้ทะเบียนรถคือกไก่ต่อเต่าสามสี่แปดเก้าจังหวัดปฐุมธานี
จังหวัดสุดท้ายค่ะยังอยู่ที่เรื่องงูกันอยู่แต่คราวนี้ไม่ต้องหากันให้ควักแล้ว
อยู่บนกำแพงบ้านในอำเภอเมืองสระบุรีค่ะตัวนี้นี่ใหญ่ยักษ์มากเพราะความยาวกว่าห้าเมตร
โผล่มาจ้าเอในคืนวันวาเลนไทน์ค่ะ
เด็กหญิงดิสนี่วัยสิบขวบลูกสาวเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าไปเปิดหน้าต่างดูค่ะ
เห็นงูตัวใหญ่ยาวเลื้อยอยู่บนกำแพงรั้วบ้านเลยตกใจมากรีบร้องตะโกนบอกพ่องูงูงู
พ่อก็วิ่งขึ้นมาเห็นงูปุ๊บตอนแรกกะว่าจะขึ้นมาเป็นฮีโร่ให้ลูกสาวเดี๋ยวพ่อจับเอง
ขึ้นมาเปิดหน้าต่างดูงูปุ๊บโอ้โหพ่อสายหน้าแทบไม่ทันบอกว่าใหญ่ขนาดนี้สงสัยจะงูเจ้าที่แล้วล่ะลูก
เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับดีกว่าพ่อทำถูกนะคะ ซึ่งพ่อก็บอกนะว่าไม่ได้กลัวงูนะ
ที่เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาไม่จับเองไม่ได้กลัวงูแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นงูเจ้าที่เกรงใจงูเจ้าที่
ควรจะเกรงใจครับคุณพ่อเพราะงูมันใหญ่เหลือเกิน
เพราะว่าปีก่อนเนี่ยคุณพ่อบอกว่าเคยมีงูขนาดใหญ่มาในจุดเดียวกันเลย
ตอนนั้นก็เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่เหมือนกันก็ให้กู้ภัยมาจับไปแล้วเขาก็ตั้งสารเอาไว้ในบ้าน
หลังจากนั้นนะโอ้โหทำมาค้าขายดีขึ้นมีกำไรสม่ำเสมอมาตลอดเลย
คราวนี้เจออีกก็เลยอืมไม่จับเองให้กู้ภัยมาจับดีกว่าเกรงใจเขา ครับ
เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมต้องถามกันนะคะว่าบ้านหลังนี้เลขที่อะไรนะ
หมู่สิบเอ็ดอำเภอเมืองสระบุรีค่ะ